ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า ถือว่าเป็นปีแรกของเราหรือว่ายังไงคะที่เข้าชิงแบบเนี้ย จริง ๆ แล้วเคย
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ อะไรนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ใส่ชุดยาว
ใจที่ได้มีชื่อเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ใช่ค่ะ จีบหน่อยอร่อยแน่ค่ะ
ก็สิบล้านแล้วค่ะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ

แต่ก็ออกไปแล้วก็คนชอบก็รู้สึกดีใจค่ะ แสดงว่าเราค่อนข้างจะติดตามฝี

ค่ะ แจ็คตอนนี้เป็นอะไรกัน เป็นแฟนค่ะ
คือจริงแล้วการที่จะบอกว่าคบกันเนี่ยคือทุกคนก็คิดว่าเป็นแฟนใช่ไหม
แต่ถ้าเราใช้ภาษาแบบใช้เวลาตอบอะคบกันคบกันอะไรอย่างนี้จ๊ะว่า
คือทุกคนจะตอบอย่างนี้ดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จ๊ะด้วยความเป็นจ๊ะ
จ๊ะก็ตอบว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะจ๊ะเป็นคนค่อนข้างที่จะตรง
คือเราว่างอะค่ะเราโสดอะไรอย่างนี้

จริงแล้วจะชอบพี่เขาตั้งแต่ตอนอายุสิบสองสิบสามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าพี่เขาจะมาอยู่อาสยามแล้วก็ดีใจ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคิดอยู่แล้วว่าเราต้องชอบผู้ชายคนนี้
ก่อนหน้านี้เราเป็นคนแบบเดินหน้าจีบเขาก่อนด้วย เออจ
จริงแล้วไม่อยากใช้คำว่าจีบเพราะเราเป็นฝ่ายหญิง

ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเองค่ะ
อ่อยแป๊บเดียวผู้ชายคนนี้อ่อยแป๊บเดียวเอง จริงๆแล้วพี่เขา พี่เขาก็ชอบเราอยู่เหมือนกัน
ก็มีชอบเราแต่เขาคิดว่าเราหญิงอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะเราแบบเราเป็นคนไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอายไงพี่ใช่ค่ะ
คือเราถ่ายรูปคู่ตลอดอะพี่แล้วจ๊ะเป็นคนติดโลกโซเชียลมากเลย
เวลาเราไปไหนเราก็ลงรูปตลอดอะไรอย่างนี้

โอ้ยเหอะตลอดเหอะตลอดมีคนไหนมาก็เหอะทุกคน
จริงๆเนี่ยการมีแฟนเป็นทอมเนี่ยแล้วก่อนหน้าจะเป็นเป็นทอมเนี่ยจ๊ะก็เป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วแล้ว
คุยเรื่องอนาคตเลยค่ะเพราะว่าเราเราเป็นคนแบบคบกันไปเหมือนแบบ
วันนี้เราคุยกันแฮปปี้ก็แค่นั้นเองในอนาคตเราไม่ได้คุยอะไรกันมาก
อายุห่างกันเท่าไหร่อะคะ สิบสี่สิบห้าปีค่ะ
พี่เขายังหน้าพอกับหนูเลย

แต่จะมีปัญหาเรื่องที่เราเอาแต่ใจมากกว่าเพราะเราค่อนข้างที่จะเด็กกว่าพี่เขาเยอะ
อะไรอย่างเงี้ย เราเอาแต่ใจแต่เขาบอกคนแก่ก็ค่อนข้างขี้งอนเหมือนกันอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่คน
คนมีอายุส่วนมากจะขี้น้อยใจมาก
คือพ่อกับแม่ไม่ว่าอะไรมากคือแบบว่าให้ดูไปเรื่อยก่อนอะไรอย่างนี้แค่นั้น

แบบว่าคือแบบชอบเพราะพี่เขาร้องเพลงเพราะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็โตแล้ว
ก็บอกว่าหล่อดีอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง

แรงไหมจริงแล้วจ๊ะเป็นคนที่

ไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้ามีมาถามปุ๊บจ๊ะตอบตรงเลย

แต่ถ้าคนมองว่าที่แรงเกินไปไหม
มันไม่มีประโยชน์ที่ว่าเราคบกัน
เราไปเดินกินข้าวด้วยกันไปเดินห้างด้วยกัน
เราเป็นแฟนกันแต่เรามาตอบว่าอ๋อเป็นพี่น้องค่ะ
ว่ามันไม่ใช่ประโยชน์จริง
คนก็ต้องมองว่าเราสร้างภาพอะไรอย่างนี้
ซึ่งคนมองว่าจ๊ะเนี่ยโปรโมทเพลง
ซึ่งมันไม่ใช่เลยเพราะว่าเราคุยกันมาก่อนหน้านี้แหละ
ใช่ไหมคะแต่ไม่ได้มีการแบบมาโพสต์รูปอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเขามองว่าเป็นเรื่องตลกไม่เชื่อหนูเลย
จริงแล้วหนูชอบพี่เขาตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามจริงจริงจริง
ใช่เป็นผู้ชายในฝันเป็นนุ่มในฝัน
แต่ตอนนี้คือเป็นชายแก่ในฝัน เหมือนจะเหมือนจะมีแผนเตรียมไปทำบุญด้วย เออมีไปทำบุญ

สร้างพระประธานอะไรอย่างเงี้ยค่ะในโบสถ์ ไม่ได้ไปค่ะ
เพราะว่าพี่เขาจะไปต่างประเทศสองอาทิตย์ค่ะ

ชื่อวัดอะไรไม่รู้พี่แต่แบบอยู่ชนบทแบบบ้านนอกนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังค่ะไปเดือนพฤษภาแต่ก่อนหน้านี้ได้ไปทอดผ้าป่าด้วยกันหลายที่แล้วค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ ก็เปิด นี่ไงนี่ไง
บอกเลยชัดเลยว่า
เป็นแฟนค่ะเป็นคนตรงไม่กลัวว่าจะโดนด่าว่าแรงเกินไป
แอบชอบพี่เขาตั้งแต่อายุสิบสองแล้ว เป็นแล้ว อ๋อแต่คือเป็นเป็นแฟนแล้วนะ
ขึ้นตามที่เขาติดสัญญา

ขอบคุณนะครับทุกคน